คุณผู้ชมหัวเขียวข่าวเด็ดยังเด็ดต่อเนื่องนะคะ

เจ๊ฟองเบียร์แกยืนแนวทางเดียวเลย
ครับ แกบอกว่าไม่มีการจุดทูบไม่ให้เลขเยอะงวดนี้

ไปที่วัดจุลามณีที่สมุทรสงคราม
ตอนนั้นไปล้วงลูกปิงปองแล้วแอบล้วง
คราวนี้แม่น้ำหนึ่งคุณผู้ชม
เมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ
มีการจุดทูปปู่ จุดทูปปู่
ติดตามชมในหัวเขียวข่าวเด็ดค่ะ

นี่อันนี้ตอนที่วัดจุลามณีนะคะ
วันก่อนวันก่อนไปไหว้ไปไหว้

แล้วเอาเลขสามเลขที่ล้วงจาก

แต่ว่าพี่วกทวินของเราไปล้วงลับตับแตก

เมื่อคืนจุดทูปปู่
แต่พี่ทวินค่ะความพยายามสูงมาก
อยู่แล้ว นี่ใครอะแม่น้ำหนึ่งสวยมากเลยอะ

เนี่ยเลขทูปปู่อะไรเมื่อกี้บอกไปแล้ว
แปดเจ็ดสามเจ๊ฟองเบียร์
ฟองเบียร์แกบอกว่ายืนยืนยันแนวทางเดียวเลยนะคะ

งานนี้คล้ายกันมากงวดนี้คล้ายกันมากเลยนะคะ
วันนี้หนึ่งกุมภาพันธ์เป็นวันเกิดเจ๊นะคะ

ก็เลยมีการขอไปจ้างลิเกสอนรามน้ำเพชร

แล้วก็ขอให้ทุกคนปังนะจ๊ะ
ปังปังปังกะละมั่งซักผ้า

หรอ เออแม่ทำไมหรอ
มันหน้ามันโหนกอะมันแปดอะทำไมอะ
เจ๊ฟองเบียร์มีใบนี้ใบเดียวนะคะ

ถ้าไม่ใช่ตรงนี้คือปลอม

และแปดเจ็ดสองตัวนี้หนูชอบ
เหมือนงวดที่แล้วหนูชอบเก้าห้าเก้าเจ็ดมันออกบนคือห้าเก้า
หนูชอบแปดเจ็ดแปดสามค่ะแม่
โอ้โหกดกระดิ่งเรียบร้อยเลย เออ เออ

จุดทูปแล้วเอาแค่นี้นะคะเจ๊ฟองเบียบอกแบบนี้นะคะ
ต่อที่พ่อน้ำสองพี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยคราวนี้แกมากับคู่หูดูโอคนใหม่ใครอะ
ใครอะ ทิศสมปอง ทิศสมปองนี่แกโพสต์ขึ้นแคปชั่นบอกว่าสองหนุ่ม เอา
วัยห้าสิบแปดกับหนุ่มวัยห้าสิบสองทิศสมปองนครไทยสงฆ์เก้าศูนย์เจ็ดขีดแปดสามศูนย์โค้งสุดท้ายวันนี้จัดไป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
ใครชอบเลขไหนก็สุดแล้วแต่
คล้ายกันกับของเจ๊ฟองเบียอยู่ดีแหละ

คุณผู้ชมปิดท้ายคนนี้นี่ขาดไม่ได้เลยนะคะของต้องมีนะคะ

นี่ค่ะเลขมหาทักษาของหมอไก่พอพาทินีห้าตัวอุ้ย

อุดรทักษิณพายัพหรดี

พี่จะลงไปหลังสถานีไปเดินหาซื้อหน่อย
ไม่มีแล้วปุ้ยบอกเลยเมื่อวานไปหาซื้อเหมือนกัน
แถวคอนโดไม่มีเลย